ส่วนเราก็งานก็คืนอย่างเงี้ย เหมือนที่ท่านโทรมาคืนมาเลื่อนเนี่ยหมดเหมือนกัน หมดเลยเหมือนกันไม่มีเลย
ลำบากมาก ใจในการลงทุนมันไม่ทันตั้งหลัก หมดแล้วหมดเลย เหมือนลูก

ผมฟังข่าวดูทีวีมาตลอด เอ่อก็จะพูดถึงถ้าองค์กรอื่นๆ วงการบันเทิงอย่างลิเก
ดนตรีสากล ดนตรีไทย ที่รวมๆกันอยู่ละคร ไม่พูดถึงเลยฮะ

อ่ง

เสียดู

โอ้โหพี่บอกกันสุดเลยว่า

ผัวหนูก็ได้แค่อยู่แค่เจ็ดสิบบาทต่อวัน

เดือนแรกพอเดือนที่สองได้พันหนึ่งเดือนที่สามคือห้าร้อยมันคือมันตก
ตรงนี้ไงพี่หนูก็เลยไม่รู้จะหวังไงคือว่าทุกวันนี้พอตกงานปุ๊บ
ตรงไหนมีกองขยะคือไปคุยไว้ก่อน คุยว่าเก็บขวดมาขายโลละเก้าบาทสิบบาท
เอาไว้ก่อนนะพี่แล้วก็สิบเอ็ดโมงก็ไปตรงวัดจีน
แจกข้าวหนูก็ไปรับแจกข้าวตรงนั้นกินก่อน

แจกให้กินเวลา สิบเอ็ดโมงนี่เราก็วิ่งไปเอาข้าว

ก็คือกินมื้อเดียว
มื้อเดียว แล้วก่อนหน้านี้มีรายได้ต่อวันวันละเท่าไหร่ครับ วันละสอง

เพราะว่าเขาบอกว่าต้องให้นายจ้างอะ
แจ้งไปที่ประกันสังคมก่อน
ว่าเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย
เราถึงจะได้ทะเบียนลงทะเบียนคนว่างงานได้

แต่ว่าถามว่าห้าพันที่นายกตู่ให้เนี่ย

เพราะว่าพวกเราลงลงประกันสังคมกันไว้
ถ้าเราป้อนข้อมูลไปมันจะอาจกลายเป็นว่า

ก็จะรอรอจนกว่าว่าที่ว่าบริษัทยื่นหนังสือเข้าไปในประกันสังคมค่ะ

ตอนนี้พวกเราก็คือขาดรายได้
ขาดอาหารที่จะมาประทังชีวิตต่อวัน
แล้วถามว่าเรามีลูกเล็กเด็กแดงไหม
ก็คุณพี่ก็ลองดูค่ะเนี่ยเด็ก
เด็กเราก็มีลูกก็มีเลี้ยง
ไหนจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ
มันก็เลยลำบากไปหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ที่มีหน่วยงานยื่นมือเข้ามาช่วยก็คือ
ได้แต่เอาอาหารข้าวสารมาให้ค่ะ
ก็ได้ได้มาชุดหนึ่งแล้วค่ะที่ตำรวจเขา